คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ
เกี่ยวกับการแต่งกายด้วยชุดดำเพื่อเป็นการไว้ทุกข์โดยมีการระบุว่าห้ามติดตราสัญลักษณ์บนเสื้อสีดำเด็ดขาดค่ะ
เฟซบุ๊กแฟนเพจกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โพสต์ เฟซบุ๊ก เมื่อช่วงเย็นวานนี้
ระบุว่าการแต่งกายไว้ทุกข์นั้นห้ามนำตราสัญลักษณ์ต่างๆมาติดที่เสื้อดำและห้ามนำออกจำหน่ายเนื่องจากเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
เพราะว่าในขณะนี้มีการผลิตเสื้อสีดำที่มีตราสัญลักษณ์ออกวางจำหน่ายแล้วจึงต้องการแจ้งให้ประชาชนรับทราบ
เนื่องจากที่ผ่านมาก็ได้มีการห้ามสวมเสื้อที่มีตราสัญลักษณ์เข้างานศพอยู่แล้ว
ยิ่งนำมาติดบนเสื้อสีดำเพื่อจำหน่ายในเชิงธุรกิจถือว่าไม่เหมาะสมและไม่ถูกต้องเป็นอย่างยิ่ง
เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องให้อาจารย์ธงทองได้ขยายความหน่อยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการไว้ทุกข์นะคะ
ครับผมก็เรียนว่าเรื่องธรรมเนียมไว้ทุกข์นี่ก็เป็นสิ่งที่ปฏิบัติอยู่ใน ในประเทศต่าง
แล้วมีวัฒนธรรมประเพณีที่อาจจะปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย ไม่ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่นะฮะ ค่ะ
แม้ในประเทศไทยของเราเนี่ยผมอาจจะย้อนความขึ้นไปสักนิดหนึ่งว่า
ในอดีต การไว้ทุกข์ของเรานั้นมีข้อพิจารณามาก
ใครอายุมากใครอายุน้อยกว่ากัน เป็นญาติหรือไม่ใช่ญาติ ค่ะ
เป็นครูไม่เป็นหรือไม่เป็นลูกศิษย์ แล้วก็จะไปแต่งตัวให้ถูกตามกติกานั้น
แต่งเป็นสีขาวบ้างสีดำบ้างแต่งเป็นสีต่างบ้าง
ไม่ได้เฉพาะสีขาวสีดำเท่านั้น แต่เป็น สีสุภาพต่าง ค่ะ
ตามวัฒนธรรมประเพณีในในครั้งนั้น ซึ่งต่อมานะครับเมื่อโลกพัฒนาเปลี่ยนแปลงไป
เราเราอยู่ในในประชาคมที่คุ้นเคยไปมาหาสู่กันกับกับความเป็นเป็นวัฒนธรรมสากลมากขึ้นนะครับ
เราก็จะพบว่าเปลี่ยนมาช้านานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นแนวปฏิบัติที่ที่ปฏิบัติอยู่ทั่วไป
และเป็นที่เข้าใจตรงกันนะครับ ความ เอ่อ เข้าใจที่ตรงอยู่ในปัจจุบันนี้คือ
การไว้ทุกข์นั้น ใช้สีดำเป็นหลัก เหมือนอย่างที่เราสามคนและหลายๆท่านแต่งอยู่ในในเวลานี้นะครับ ค่ะ ค่ะค่ะ
มีสีอื่นที่เข้ามามาร่วมปฏิบัติในการไว้ทุกข์ได้บ้างก็เป็นสีที่แสดงความเคารพความอาลัย
เช่นสีขาว สีสีเป็นสีเทาอย่าง นี้เป็นต้นนะครับแต่แน่นอนว่าเวลาที่เราไป ร่วมงานจริงที่เป็นงานศพ ค่ะ ค่ะ
หรืองานพระศพงานพระบรมศพเนี่ยผมก็ยังยังมีความเห็นว่าก็ควรจะเป็นการแต่งกายด้วยชุดดำล้วนอยู่ดี ค่ะ
แต่ว่าไปทำงานสมมติไว้ทุกถวายปีหนึ่งก็ดีร้อยวันก็ดีเหล่านี้นะครับ
จะจะดำล้วนไปไปทุกวันก็อาจจะเสื้อผ้าก็ไม่เพียงพอก็ต้องหมุนเวียนอย่างอื่นมาใช้บ้าง
ก็คงจะมีเสื้อขาวบ้างเสื้อเทาบ้าง อย่างเนี้ยผสมผสานไปได้ ค่ะ
แต่ก็ยังกลับไปสู่หลักเดิมนะฮะสู่หลักเดิมว่าถ้าไปงานเนี่ย
ไปงานที่เป็นงานงานพระบรมศพเนี่ยควรจะดำล้วนอยู่ดีนะครับ ไม่ไม่ควรจะเป็นอย่างอื่น ค่ะค่ะ
นั่นนี่ก็เป็นเรื่องเรื่องสีก่อน นะครับ ที่ประเด็นที่สองที่เมื่อกี้กรม ค่ะ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีมีคำชี้แจงหรือมีคำอธิบายมา
ผมมีเสริมความเขาสักนิดเดียวนะครับ ว่าตราสัญลักษณ์ถ้าเราเข้าใจตรงกัน
คือตราสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองทั้งหลายนะครับ หรือเป็นเครื่องหมายแห่งความยินดี
เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเสด็จสวรรคตแล้วเนี่ย ตัวอย่างเช่นการฉลอง ศรีราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
ซึ่งใน มีตราสัญลักษณ์ มามามาประกาศใช้อยู่ ค่ะ
เวลานี้ก็เป็นเป็นของพ้นสมัยแล้ว
ก็ต้องต้องถือเป็นเป็นข้อยุติแล้วว่าการฉลองศรีราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีนั้น เป็นอันพ้นสมัยเสียแล้วนะครับ การจะเชิญตราสัญลักษณ์ดังกล่าวไป
ใช้ในการประดับบนบนเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆเนี่ย
แม้เป็นเวลาที่ยังไม่เสด็จสวรรคต
ยิ่งเวลานี้เป็นเรื่องที่ที่พ้นสมัยเสียแล้วเนี่ย
การไปขออนุญาตก็ทำไม่ได้อยู่แล้วโดยสภาพ
บางท่านก็อาจจะคิดไม่ไม่ไม่ไม่เท่าทันในเรื่องนี้
ก็ทำเองด้วยโดยโดยความ
ผมเชื่ออาจจะเป็นความตั้งใจดีนะฮะแต่ว่า ก็ต้องเรียนปรึกษาแนะนำกันว่าเป็นของที่ที่พ้นสมัยพ้นเวลา เสียแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามความเห็นของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นเลขเก้า
ปกติถ้าอยู่เดียวๆก็เป็นเลขเก้านะครับ
แต่ถ้าหากว่าในความมุ่งหมายของผู้ทำ
ก็อาจจะต้องมีความหมายเข้าใจว่าเป็นตราสัญลักษณ์
แต่งดำเฉยๆเนี่ยก็ทราบดีแล้วว่าเราเราไว้ทุกข์ถวายในกรณีเสด็จสวรรคตค่ะ
ตัวอักษรหรือถ้อยคำต่างๆซึ่งโบราณท่านไม่เคยใช้กันนะฮะ ค่ะ
ก็ผมคิดว่าผมเป็นคนโบราณก็อยากจะอยากจะเดินแนวโบราณ
ตามประเพณีที่ปู่ย่าตายายเคยทำมาครับผม
ค่ะสำหรับการใส่เครื่องแบบ
อันนี้ก็เป็นเป็นสถานการณ์ที่มีการพูดกันอยู่หารือกันอยู่นะครับ ค่ะค่ะ
เพราะเครื่องแบบนั้นโดยปกติแล้วก็ต้องถือว่าว่า
เป็นความเคารพอย่างหนึ่งว่าเครื่องแบบนั้นเป็นสิ่งซึ่ง
ซึ่งมีกติการองรับอยู่แล้ว ก็ไปได้ในทุกวาระโอกาส
ผมขออนุญาตแบ่งเป็นสองสองส่วนด้วยกัน

บางเครื่องแบบนั้นกำหนดวิธีไว้ทุกข์ไว้เป็นปกติอยู่แล้ว

ไปงานปกติที่ไม่ใช่งานไม่ใช่งานเศร้าโศกก็ก็ไม่ต้องติดแขนทุกข์
แต่เวลาอย่างไปแต่งปกติขาวไปในงานงานพระบรมศพเมื่อเช้านี้

แต่เครื่องแบบของทางราชการบางบางบางเครื่องแบบเนี่ย
ไม่ได้ออกแบบไว้ให้มีเครื่องหมายไว้ทุกข์ไปประดับติดได้
ลองนึกดูนะครับเครื่องแบบ ปฏิบัติราชการสีกากีของข้าราชการ
ตามสถานที่ราชการ อำเภอหน่วยงานต่างๆเนี่ย อืมค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีการไว้ทุกข์ถวายมาในวาระต่างๆหลายครั้งที่ผ่านมาในชีวิตของเรา
ก็ไม่เคยเอาปลอกแขนไว้ทุกข์ไปไปคาดพัน กับกับ เครื่องแบบสีกากีเนอะฮะ อืมค่ะค่ะ
บรรดาในอำเภอทั้งหลายที่ปฏิบัติอยู่อะนะค่ะ
ก็ถือว่าการที่เขาแต่งเครื่องแบบอย่างนั้นเนี่ย
ก็เป็นการการแสดงความเคารพถูกต้องแล้ว
เมื่อวานนี้ตำรวจที่ที่ที่รายทางอยู่นะครับ
ถ้าเป็นในตำรวจชั้นผู้ใหญ่ใส่เสื้อที่ผมก็จะเข้าใจว่า

เป็นเสื้อคล้ายกากีคอแบะ ค่ะ
เครื่องแบบนั้นมีแบบแผนอยู่ว่าถ้าไว้ทุกข์ก็ให้ติดพันธุกแขนดำ
แต่เป็นตำรวจชั้นชั้นชั้นประทวนที่เป็นผู้น้อยปฏิบัติอยู่ในพื้นที่จำนวนมาก
แต่งกายก็คือที่เราเห็นกันยืนตามถนนทุกวันเนี่ย

เพราะฉะนั้นก็อาจจะถือเป็นความเข้าใจในชั้นต้นนี้ว่าถ้าเป็นเครื่องแบบทางราชการ
ถ้าเครื่องแบบนั้นไม่มีการพันธุแขนดำก็ก็ไม่ต้องปฏิบัติถือว่า
เครื่องทุกนั้นก็ก็ครบต้อง ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว นักเรียนสมมตินักเรียน จะไปถวายบังคมพระบรมศพในวันข้างหน้าเนี่ย เขาแต่งเครื่องแบบกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลเสื้อสีขาวรองเท้าสี น้ำตาล ค่ะ
ก็ไม่ต้องหาอะไรสีดำสีอะไรไปไปไปประดับเพิ่มเติมขึ้น
นั่นก็ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว
เด็กผู้หญิงกระโปรงน้ำเงินก็ก็ไปได้ไม่ต้องไปย้อมกระโปรงเป็นสีดำค่ะ
ถ้าเกิดเป็นการติดผ้าดำเป็นลักษณะเข็มกลัด

ผมต้องไปไปอีกสองกลุ่มค่อยไปทีละกลุ่มก่อน
กลุ่มที่เป็นบริษัทห้างร้านหน่วยงานที่มีเครื่องแบบของตัวเอง

เครื่องแบบห้างร้านที่มีมีเครื่องแบบของตัวเอง
ตรงนี้เนี่ยผมว่าควรจะปรึกษาหารือกันคุยกันให้เป็นเป็นเป็นกิจจลักษณะ
ถ้าเป็นเป็นแบบโบราณตามความเข้าใจผมเนี่ยนะครับ
ถ้าหากว่าเพราะมันไม่มีกติกาชัดเจน

บริษัทหนึ่งเครื่องแบบสีเขาสีสด ค่ะ

แต่ถ้าเขาจะพร้อมใจกันทั้งบริษัทหาภาพเหมือนปลอกแขนทุกมาพันมามาพันต้นแขนค่ะ
ก็ก็ทำได้ผมว่าแล้วแล้วแต่เขาว่ากันแล้วแต่ ก็ตกลงกันนะฮะ ค่ะ
บางบริษัทอาจจะลดหย่อนผ่อนลงมา เหลือเหลือเป็นเป็นโบเป็นริบบิ้นอะไรก็แล้วแต่ แต่ ค่ะ
แต่ด้วยความเคารพผมคิดว่าก็ก็ทำด้วยความพอเหมาะพอสมก็แล้วกัน
ที่ผมอาจจะรู้สึกว่าต้องต้องอธิบายส่วนตัวผมให้ชัดเจนในเวลานี้
คือธรรมเนียมจีนในเวลาไว้ทุกข์เนี่ยเขาไปหาผ้าขนาดเล็ก
ก็จะเป็นผ้ากระสอบมาติดต้นแขน ผมรู้สึกว่าธรรมเนียมที่ว่านั้นค่ะ
ก็เป็นธรรมเนียมเฉพาะหมู่เหล่าจะมากกว่านะครับ มีความมีความประพฤติปฏิบัติที่ในวงจำกัด ค่ะ
ถ้าหากว่าจะจะทำให้เป็นการปฏิบัติที่คล้อยไปทางสากล
ผมคิดว่าเรื่องการพันแขนทุกข์ถ้าทำได้ นะก็ก็น่าจะเหมาะสม
แต่ถ้าเป็นเครื่องแบบอื่นแล้วจะหาโบมาติด
ผมก็ยัง เคารพความเห็นนั้นแต่ก็ยังยังคิดไม่ออกว่าว่า ว่าจะเหมาะจะควรประการใดนะ อืม ค่ะ
แต่ทั้งหมดถ้านึกว่าทำด้วยใจเคารพทำด้วยความปรารถนาค่ะ
จะแสดงความรู้สึกสูญเสียร่วมกันผมคิดก็ไม่มีอะไรผิดนะครับ
สิ่งที่อยากจะเรียนในประการสุดท้ายแต่ว่าคนไม่มีเครื่องแบบ
ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยฮะก็กลับไปสู่หลักที่ผมเรียนมาในตอนต้น
คือ ในช่วงแรกๆนี้ก็ดีการไปร่วมงาน ที่เป็นงาน
บำเพ็ญกุศลอุทิศถวายก็ดีไปถวายบังคมพระบรมศพก็ดี
ผมก็ยังให้ความเห็นว่าควรจะแต่งกายด้วยทุกดำล้วน
ค่ะ นะครับ แต่ถ้านอกเหตุนอกนอกนอกวาระนั้นๆ ในชีวิตประจำวัน
ก็จะใช้สีอื่นที่เป็นสีไว้ทุกข์ร่วมกันก็ได้ครับ ค่ะ